เหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานเฟอร์นิเจอร์กันหน่อยนะครับแถวแถวเทียนทะเลครับ
แต่ว่าโชคดีลมเนี่ยมันพัดไปอีกทิศทางหนึ่ง
เป็นทะเลเพลิงแดงฉานแบบนี้ครับ

ไม่ควรเข้าใกล้ที่เกิด
น้ำถึงมาพี่ไปกองนู้นก่อนนะกองข้างนอก
ดูสิฮะโอ้โหเพลิงไหม้น่ากลัวมากนะครับ

คุณผู้ชมนี่เป็นคลิปการทำงานของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับ
พยายามจะเข้าไปใกล้ที่สุดพยายามจะไปดับเพลิงให้เร็วที่สุดนะฮะ
ฉีดน้ำสกัดเอาไว้เพลิงไหม้รุนแรงเหลือเกินครับ
ในซอยเทียนทะเล ยี่สิบสอง แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
ตอนสามทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมาเพลิงเนี่ยตอนที่เจ้าที่ไปถึง
กำลังไหม้เต็มโรงงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะเนื่องจากว่าข้างในอะ
โอ้โหเฟอร์นิเจอร์มันก็มีอะไรเป็นไม้ใช่ไหม เป็นพลาสติก ค่ะ
ทุกอย่างมันคือเชื้อเพลิงเป็นอย่างดีแล้วมันไหม้ไป
พักหนึ่งเจ้าหน้าที่ต้องรีบออกมาเพราะอะไร
โครงสร้างของอาคารมันมีจังหวะที่มันซุดตัว
แล้วเกรงว่าจะถล่มทับเจ้าหน้าที่นะครับ
ต้องถอยออกมาก่อนแล้วก็ดับเพลิงต่อ
หลังจากนั้นใช้เวลาอีกประมาณเป็นชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้โชคดีไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต

เป็นอาคารที่เก็บเจสสกีของคุณเปิ้ลนาคอนครับ
พอทราบปุ๊บคุณเปิ้ลรีบเดินทางไปถึงเลย

เพราะว่าเจ็ดสกีมันก็โอ้โหมูลค่ามันก็มหาศาลนะเนอะ
นี่ฮะมีอยู่เยอะแยะมากมายทีเดียว

คุณเปิ้ลแกก็เกรงว่ามันจะพัดเข้าที่เก็บเจสสกีหรือเปล่า

ไม่เช่นนั้นนะคงจะเสียหายทั้งหมดแน่นอนนะฮะ
เรื่องต้นมีแต่กำแพงที่ต้องให้มีการทุบเข้าไป

ในการที่จะเอาน้ำไปฉีดเข้าไปโรงงานตรงนั้น
เอาฟังเสียงคุณเปิ้ลนาคอนนะครับ
จูนแหกปากลั่นต้องรีบขับรถมามา
เพราะว่า นี่มันเป็นที่เก็บเจ็ตสกีของของสปอนเซอร์เราด้วย

ลำนั้นคือลำที่ออก้าได้ที่สองรองแชมป์โลกมาด้วย
คือกระแสลมอะถ้ามันพัดโชคดีมากเลย
มันพัดออก ถ้าพัดเข้าเพราะว่ารั้วติดกันแค่คืบเดียวแค่นี้เอง
ก็มีแต่ผนังนั่นแหละที่ผนังที่ถูกทุบไปนะ
ก็ต้องยอมให้ทุบเพื่อให้ทีมช่วยเหลือเนี่ย
เข้าไปช่วยอีกฝั่งหนึ่งได้นะ
คือเหมือนเขาก็พยายามที่จะสลักกำแพงเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเข้าไปดูแลเรื่อง
ถูกต้องกำแพงเนี่ยมันทำขึ้นมาใหม่ได้
นะฮะแต่ว่าดับเพลิงต้องรีบดับให้ก่อนความเสียหายเบื้องต้นเนี่ย
เช้านี้แหละนะฮะพอเช้าแล้วก็เข้าไปตรวจสอบอีกทีนึงนะฮะ
ตำรวจของสนเทียนทะเลก็อยู่ระหว่างการรวบรวมแล้วก็รอเรื่องของการตรวจสอบหลักฐานทั้งหมด
แล้วก็ไปตรวจสอบว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้มันเกิดจากอะไรนะครับ
ก็เป็นความโชคดีของคุณเปิ้ลนาคอนไปนะคะ